ห้ามคิดเด็ดขาดว่า เฮ้ยไอคนนี้รวยมาก ไม่เห็นต้องเรียน
จบเลยแล้วคุณไปตามนะ แล้วคุณลาออกมาหรืออะไรเงี้ย
รับรองว่ามันไม่ง่ายมันมีโอกาสน้อยมากอะ
เปอร์เซ็นต์คือไม่สบไม่ประสบความสำเร็จเนาะ ในผมพูด
แบบตรงๆนะทั้งที่ผมผมเรียนไม่จบแต่ผมไม่เคยสนับสนุนให้ใครเอาเป็นตัวอย่างที่การเรียนไม่จบเลย
ผมจะบอกง่ายๆว่า อืมมีหลายคนที่สอนผิดๆนะที่ว่าแบบตัวเองเรียนเรียนไม่จบและประสบความสำเร็จ
แล้วก็ไปสอนคนอื่นให้ คุณไม่ต้องเรียนอะไรก็ได้ อันนั้นคือสิ่งที่ผิด
สำหรับผมถ้าผมจะสอนคนผมจะบอกว่า ถ้าคุณไม่อยากเรียนมหาลัยจริงน่ะ คุณต้องหาทางออกอื่นให้ได้ก่อน
กูขายของเก่งนะ กูทำธุรกิจได้ตั้งแต่ม หก นะ และกูจะมีตังค์เยอะมากนะ อันนั้นอะ คุณหยุดเรียนมหาลัยแล้วไปทำงานให้คุณรวยไว้วอดไปเลย
หรือว่าถ้าใครเรียนมหาลัยอยู่ คุณห้ามคิดเด็ดขาดว่าเฮ้ยเห็นในคนนี้เป็นตัวอย่าง แล้วก็อยากออกไปทำแบบมันเลย
ผมบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ประสบความสำเร็จครับ คุณถ้าคุณไปมองคนที่แบบ หรือไปยกตัวอย่างฝรั่งที่แบบรวยอันดับต้นๆแล้วแล้วใช้ข้ออ้างว่าเขาเรียนไม่จบมาผมบอกเลยว่ามันมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ถ้าคุณอยากหยุดเรียนให้คุณเรียนไปก่อน แล้วก็ลองหาอะไรทำและถ้าชั่งน้ำหนักดูว่าถ้าสมมติว่าเราเรียนปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เราทำไอ้อย่างอื่นเราไปขายเสื้อผ้าแล้วมันกำลังรวยไว้วอด หรือไปขายครีมแล้วมันรวยมันได้เงินมาเยอะมากจริงอะหยุดเรียนเลย ถ้าแบบว่าถ้ามันได้เงินจริงๆนะแล้วก็ ถ้ามันเรียนไม่ไหวอะก็ไปทำอะไรให้รวยโคตรๆก่อนเลย แล้วค่อยกลับไปเรียนอะไรเมื่อไหร่มันตอนไหนก็ได้ทำไมเมื่อก่อนไม่อยากทำงาน
เมื่อก่อนแม่ทำงานไม่ใช่ครับผม ผม ด้วยเอาจริงผมผม ผมจะพูดตรงๆวันนี้เลยแล้วกันว่า ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วแบบใครที่อาจจะมองว่าผมไร้สาระจริงๆผมก็เป็นคนที่มีสาระแล้วผมก็วางแผนไม่ต้องทำอะไรจนแก่แล้วก็ได้แต่ผมไม่ได้ออกมาพูดว่าผมทำอะไรบ้างอะไรบ้างและผมก็ชอบตังค์หมด
อันนี้คือเรื่องจริงที่หลายคนไม่เป็นนะ เป็นโรคที่ ต้องการใช้ตังค์ให้หมดโดย ปล่อยกุ้ง ปล่อยปลาหรือช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์ ต้องการตังค์หมด
ถ้าถ้าตังค์ไม่เหลือศูนย์บาทเนี่ย จะรู้สึกว่าแบบ อยู่ไม่ได้ ผมต้องการใช้เงินให้หมด เพื่อที่จะได้มีความสุข
มันเรียกว่าโรคอะไรไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันมันก็มีศัพท์ของมันอยู่นั่นแหละผมต้องการผมเป็นคนที่ ผมจะไม่ใช้คำว่าเราไม่รู้นะว่าเราจะแบบชีวิตเราอะไรมันจะอยู่ถึงวันไหน
แต่ผมเป็นคนที่มีเงินและก็ ซื้อของที่อยากได้ เพราะว่ามีความสุขให้พ่อให้แม่เต็มที่และเวลาผมให้ตังค์คุณพ่อคุณแม่หรืออะไรเงี้ยพ่อแม่ผมไม่ได้เดือดร้อนต้องการตังค์จากผมนะแต่สิ่งที่ผมบอก เอาไปแล้วก็ต้องใช้ให้หมดนะนี่คือความสุขที่ผมต้องการ